พริกไทยเนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมไปที่สวนแห่งนี้
ไปดูเทคนิคการปลูกพริกไทยที่สวนในจังหวัดจันทบุรีจ้า
เขาบอกว่ารายได้ดีมากนะคะคุณ

คุณผู้ชมมาที่นี่สวนพริกไทยพันซีลอนนะคะ
อยู่ในพื้นที่หมู่สองตำบลบ่อเวลุอำเภอคลองขลุงอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี
ที่แห่งนี้เป็นของคุณสมบัติอัคคณีโชธ

ในการปลูกพริกไทยประมาณ สองพันสองร้อย ต้นนะคะ

พริกไทยเนี่ยนะสามารถปลูกได้ง่ายแล้วก็ใช้พื้นที่ไม่เยอะ
แต่ต้องเป็นพื้นที่ที่อากาศไม่ร้อนมาก
แล้วก็ต้องเป็นพื้นที่เรียบไม่เป็นเนินเขานะ
เพราะว่าจะได้เก็บผลผลิตได้ง่ายด้วย
ส่วนวิธีการดูแลก็ทั่วไปเลยค่ะ
มีการรดน้ำใส่ปุ๋ยนะคะ
พริกไทยจะใช้เวลาในการปลูกเพียงแค่สองปี

ต้นจะมีอายุอยู่ได้ประมาณถึงสิบปีนะคุณ

ขึ้นอยู่กับการดูแลบำรุงรักษาด้วยนะคะ
ผลผลิตจะออกในช่วงปลายเดือนธันวาคม
จนถึงต้นเดือนเมษายนของทุกปี

คุณสมบัติเนี่ยจะจ้างคนงานในหมู่บ้านมาเก็บ
ในราคากิโลกรัมละ สิบสาม บาท
แล้วก็จะเก็บเฉพาะเมล็ดที่แก่เท่านั้นนะ
พอเก็บเสร็จแล้วเอาไปปั่นเพื่อเอาก้านออก
แล้วก็ส่งขายในราคากิโลกรัมละ สองร้อยบาท

สองร้อย ใช่เพราะมันต้องผ่านกระบวนการต่างๆด้วยนะคะ

แล้วก็ถ้าต้องการจะเพิ่มมูลค่า

เอาไปปั่นเพื่อเอาเปลือกออกอีกรอบ เฮ้ย
และก็นำไปตากแดดก็จะได้มาเป็นพริกไทยแห้ง
อันนี้พริกไทยแห้งจะอยู่ที่กิโลกรัมละสามร้อยบาท

สร้างรายได้ให้กับคุณสมบัติปีละ

รายได้ดีเลยแหละนะแต่ก็หลายคนก็นั่นแหละ

หรือว่าใครมีพื้นที่อยากจะทดลอง

ข้างเยอะแหละกว่า จะได้ออกมาว่าเป็นแบบราคาขายที่มันแตกต่างกันออกไปเพิ่มมูลค่าอะไรแบบนี้นะคะ ครับค่ะ